ช่วงนี้เนาะ อย่างที่เราบอกนะฮะวันนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ปีนี้คุณจะเห็นว่าความวาเลตี้มากมาย

จะเห็นดารามาร่วมงานกับทางไทยรัฐทีวีพิธีกรเนี่ย

ฉันโดนแกงไปเปาะหม้อใหญ่มากไปออกรายการ

ขอต้อนรับพิธีกรจากจัดจ้านย่านวิภา

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ ต้องมีท่า ไปแล้วเข้าธรรมดาไม่ได้คุณต้องมีท่านิด นึง ดู ดูดู
ดูท่าของนางอีกครั้ง ขออีกทีหนึ่ง

ไม่จะบอกว่าครั้งที่แล้วที่พี่มดนะคะมาเปิดเทปแรก

แต่วันนี้ค่ะ วันนี้เขาต้องเต้นค่ะเพราะไม่งั้นเราไม่กลับค่ะ ว้ายเวลามันไม่มี

จริงถามเมื่อกี้อย่างที่บอกอ๊อฟเป็นพิธีกรมาหลาย

รายการแล้วของของเกสเคยแล้ว เกสเคยทำตอนช่องเจ็ด เห็นอยู่
นี่เกสทำบ่อยอยู่ หญิงหญิงแกพลาดการเป็นพิธีกรไปที่ ใช่ค่ะใช่

จะทำไม่ค่อยได้ หญิงก็เลยเป็นคนที่ปฏิเสธการอ่าฮะ

มีคนติดต่อเยอะมาก นางเคยถามออฟว่าเฮ้ยออฟเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยไม่ทำนะ
ตอนนี้ถึงถึง อ๋อไม่มีกินแล้ว

ลองดูละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องยอมรับกระแสเบรกเทปแรก

จะบอกว่าต้องขอบคุณจะมาเพื่อขอบคุณ

ใช่สไพรส์แบบไม่หยุดรัวเลยค่ะต้องติดตาม
เอ้ยเป็นนักร้องมานานมาเป็นพิธีกรรายการนี้

เอาว่ามันแทบไม่แตกต่างเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคือรายการ
ซึ่งมันก็จะเน้นเอาความเป็นความเป็นสุดเป็นนิสัยของเราอะ เออเป็นตัวเราอะไรเงี้ยครับออกมา เรา
เวลาเราคุยกันไม่มีสคริปต์อะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่ กับหญิงฉันไม่ต้องไปพูดถึงแกสองคน
มันแทบจะตัวติดกันอยู่แล้วล่ะ หมายถึง
เวลาผู้ชายทิ้งผู้ชายหนีผู้ชายอกหัก
จริงเทปพวกแกเดี๋ยวฉันไปทำพิธีกรพิเศษ
ใช่แล้วสัมภาษณ์ เขา อ๋อ

คืนบ้างก็ได้นะไอ้คู่เนี่ย
ผู้ชายหนีออกจากบ้านเดี๋ยวฉันไปสัมภาษณ์ให้
แต่กับเกสเป็นยังไงบ้าง

ไม่ถามหรอกเบื่อมันจะตายอยู่แล้วทุกวันนี้ week หนึ่งเจอมันก็สี่ห้าวันเข้าไปแล้วแต่กับเกรซเนี่ยจริงๆเคยเจองาน
เหมือนกับงานข้างนอกกันบ่อยแล้ว ก็ ใช่
รู้จักตัวตนอยู่ว่าจริงๆเนี่ยแกเป็นคนบ้าคนหนึ่ง ทีเดียว เออใช่

มันแตกต่างจากรายการอื่นที่หญิงเคยไปร่วมมายังไงบ้าง
คือจริงๆต้องบอกว่าสำหรับสำหรับตัวเราเองอะค่ะ
เราเราจะ recheck จากคนที่มารายการเรา
เราจำได้ว่าจะมีเอ่อแขกรับเชิญบอกว่าหันมาพูดว่า
พี่ไม่เคยโดนถามอะไรแบบนี้ในรายการอื่นเลยอะ
พี่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ในรายการอื่นเลย

เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะคุยกับแขกรับเชิญ

คือมันจัดจ้านด้วยคำถามด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย
ด้วยคำถามที่เหมือนกับวางโครงมาส่วนหนึ่ง

เราเอง ก็จะใส่เพิ่มเติมกัน

คนนั้นไปทำพิธีกรไปซะเองเลย

รายการเราเนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้มีเป็นสคริปต์ตายตัว

ก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่ งที่แตก ต่างกันไปfeel สบายๆอ่าฮะ ใช่
ให้แขกที่เข้ามาในรายการเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยผ่อนคลายด้วย

ของหญิงล่ะกับบทบาทพิธีกรครั้งแรกเป็นไง

เขาก็บอกว่าเอ้ยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความแบบว่าอยากให้รับส่งกันแบบ
มุกคมๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บมา เป็นแบบ ว่า เออ โบ๊ะบ๊ะกว่านี้อะไร อ๋อ โบ บะโบ บะ

จะพยายามทำเขาเรียกว่าทำการบ้านมาเพื่อแขกรับเชิญใหม่ๆ
ที่ที่เขามาในแต่ละเทปอะไรอย่างเงี้ยให้

อะไรเงี้ยครับ ไม่แล้วแบบซุกแขกรับเชิญที่แบบอย่างฉันโดน
ขนาดฉันกับกัญชัยคิดว่าจะโดนแกล้งกันเอง
ยังโดนคนอื่นแบบว่า มาอีกเซอร์ไพรส์
คือมดกับ เขาแกล้งกันเองประจำอยู่แล้ว
ดังนั้นต้องมีคนอื่นมา ใช่
คือแบบว่าอยู่ดีอะเดี๋ยวคุณจะต้องดูมาได้ยังไงวะ
จริงเหรอมีแขก มาเซอร์ไพรส์มดงี้ เหรอ ใช่ ใช่เรา มี อะมี

แต่ว่าอีกคนนึงที่มาของพี่นี่เรียกว่า
เดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขาในหน้าจอทีวีถูกไหมล่ะ

เขายังอยู่หน้าจอทีวีแต่เขาไม่คิดว่าจะออกมาเป็นแขกเซอร์ไพรส์

ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาเจอซีนเดียวกับพี่มดดำไง รู้เลย

สรุปทำไปทำมาจุดใต้ตำต่ออยู่ที่อีออฟ
ก็คือเพื่อนของออฟเองอะไร จริงเหรอ เอ้า เออ

มันก็คือเพื่อนไอ้ออฟ แสดงว่าออฟกลุ่มความลับไว้อยู่นะ

เพราะฉะนั้นก็จะรู้เรื่องพี่หนุ่มเยอะ
เพราะฉะนั้นไอ้จัดจ้านย่านวิพาให้ทั้งสามท่านช่วยฝากรายการนี้หน่อยครับ

เป็นทอล์กโชว์ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
แล้วก็รับรองว่าแต่ละแขกรับเชิญ
รับรองว่าจัดจ้านสมชื่อรายการแน่นอนค่ะ

โมงเย็นนะครับผมทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสองครับ ใช่ค่ะเจอกับพวกเราได้นะคะ
รับรองว่าสนุกค่ะทุกเทปแล้วพวกเราก็จะทำกันอย่างเต็มที่
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะรับประกันค่ะ
แน่นอนนี่หนึ่งรายการที่เกิดขึ้นในช่วงเสาร์ช่วงเสาร์อาทิตย์
เราจะเห็นว่าเป็นวาเรตี้ เราอาจจะเห็นข่าวเยอะแล้ว ครับ
เราจะเริ่มเห็นวาเรตี้ในช่องไทยรัฐ
เราจะเริ่มเห็นละครในช่องไทยรัฐแล้วล่ะ นะฮะ ถูก
ขอต้อนรับสู่ไทยรัฐทีวีทั้งสามท่านฮะ
ครับผมครับผมครับ ห้าโมง

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับจัดจ้านย่านวิภา

เดิมครับผมหกโมงเย็น แต่ยังอยู่

ของเขามีรีรันอีกทีใครที่ดูไม่ทันวันอาทิตย์

ตอนสี่โมงขอบพระคุณทุกท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ